กลับมาแล้วนะคะมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
มาดูหนุ่มเต้ยพงศกรกันหน่อยละกัน

ก็นี่แหละค่ะไปแบรนด์รองเท้ากีฬาจากประเทศอังกฤษ
ก็ถูกเชิญไปร่วมงานที่
เจ้าตัวก็ยังบอกเลยว่างานนี้ตื่นเต้นสุดเลยค่ะ

แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับแล้วก็ได้

เข้าไปร่วมในการเปิดรองเท้ารุ่นใหม่
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราได้เจอกับทีมงาน
แล้วก็ทุกอย่างทำเป็นระบบระเบียบ
จิตใจนะครับสนุกใช่สนุกมาก
บางทีบางคำเราก็แบบฟังไม่ชัดเขาพูดเร็ว
เขาก็พยายามทำให้เราเข้าใจ
ซึ่งถือว่าดีมากเลยครับ
เผื่อว่าจะได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์อีกหลายแบรนด์ที่นู่นนะคะ